ช่วงนี้มาดูหนึ่งคดีที่หายไปจากหน้าสื่อสักพักใหญ่เหมือนกันนะฮะ
กับเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
แล้วก็จะมีกำหนดที่จะฝากขังครั้งสุดท้ายวันพรุ่งนี้ครับ
ก็มีการแถลงข่าวคดีนี้ที่ผู้ต้องหาทั้งสองคนนั้น
มีความเกี่ยวข้องกับการทำผิดของอดีตผู้การจังหวัดกาญจนบุรี

นะคะสำหรับการแถลงข่าวของสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ เกี่ยวกับคดีหวย สามสิบ ล้านบาทที่
จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งคณะทำงานค่ะก็ได้มีคำสั่งให้โอนสำนวนคดี
ไปที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อส่งไปที่ปปชให้ดำเนินคดีต่อค่ะ
นายพิทักษ์อบสุวรรณอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาพร้อมคณะทำงาน
ร่วมกันแถลงข่าวความคืบหน้าคดีหวย สามสิบ ล้านบาทที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ซึ่งอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญานะคะระบุว่า
หลังจากได้รับสำนวนคดีอาญาจากกองบังคับการปราบปรามคดีระหว่างร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล
เป็นผู้กล่าวหานายปรีชาไคร่ครวญหรือนายปรีชาและเจ๊บ้าบิน ในความผิดร่วมกันแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน
และแจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการ
และแจ้งเพื่อจะแกล้งให้บุคคลใดต้องได้รับโทษหรือได้รับโทษหนักขึ้น
ซึ่งคณะทำงานก็ได้พิจารณาคดีนี้นะคะเห็นว่า
นอกจากผู้ต้องหาทั้งสองคนถูกกล่าวหาในคดีนี้แล้ว
ยังมีการกล่าวหาผู้ต้องหาทั้งสองคนในคดีที่พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบปรามร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบด้วยที่กล่าวหาพลตำรวจตรี
สุทธิพวงพิกุลขณะดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีกระทำความผิดในข้อหาปฏิบัติหรือละเว้นหน้าที่โดยมิชอบค่ะ ซึ่งคดีนี้นะคะพนักงานสอบสวนก็ได้ส่งเรื่องให้คณะกรรมการป้องกัน
และปราบปรามการทุจริตเพื่อดำเนินคดีไต่สวน

ซึ่งคณะทำงานก็ได้มีความเห็นว่าการกระทำของผู้ต้องหาทั้งสองคน
เป็นพฤติการเดียวกันและเกี่ยวพันกับการกระทำที่ถูกกล่าวหา
ว่าเป็นผู้สนับสนุนการกระทำผิดของพลตำรวจตรีสุทธิด้วย
เมื่อการกระทำทั้งสองอย่างเป็นเรื่องเดียวกันและเกี่ยวพันกันนะคะ
คดีจึงอยู่ในอำนาจการไต่สวนข้อเท็จจริงของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนั่นเองค่ะ
ซึ่งคณะทำงานก็มีความเห็นค่ะให้คืนสำนวนคดีอาญากับพนักงานสอบสวน
กองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามเพื่อให้ดำเนินคดีต่อค่ะ
ซึ่งการโอนสำนวนคดีนั้นผู้ต้องหาไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปด้วย
แต่เจ้าหน้าที่เพียงแต่นำสำนวนไปเท่านั้นค่ะ
ซึ่งก็ได้มีคำสั่งให้ส่งคืนสำนวนตามคณะทำงานเสนอไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
ส่วนผู้ต้องหาทั้งสองคนที่พนักงานสอบสวนฝากขังไว้ที่ศาลอาญาและครบกำหนดฝากขังวันนี้
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้มีคำสั่งขอให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาและศาลก็ได้อนุญาตไปแล้ว
เพื่อให้พนักงานสอบสวนดำเนินการส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ
การแถลงข่าววันนี้นะคะใช้เวลาเพียงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ยืนยันนะคะว่าการโอนสำนวนไปที่กองบังคับการปราบปรามนั้น
เป็นเพียงการโอนสำนวนเพื่อให้ดำเนินคดีต่อไม่ได้มีการยุติคดีแต่อย่างใดค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณวัชรีด้วยนะครับ